เพราะว่ายังคงมีพิธีอย่างต่อเนื่อง
เป็นพิธีล้างบาปแล้วก็มีการอ้างว่ารักษาโรคได้ด้วยนะครับ
เมื่อวานนี้มีผู้ป่วยติดเตียงนะครับคุณผู้ชมครับ
มาให้การรักษา
แต่ว่าความเคลื่อนไหวของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินั้นตอนนี้

ถ้าผิดจากหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า

โอ้โห เออ อ่า

คุณผู้ชมก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
นี่เป็นตัวอย่างพิธีกรรมของนายกุศลศรีอริยะ

รักษาคนที่เจ็บป่วยให้หายขาดได้

เป็นผู้หญิงคนหนึ่งฮะที่เรียกกันว่า

อ้างว่าเป็นแม่ของพระพุทธเจ้า

ทำสมาธิเป็นเวลาสามนาที

แล้วก็ชี้แจงวิธีปฏิบัติกับลูกศิษย์

นั่งอยู่บนเก้าอี้ยกมือทั้งสองข้างขึ้น

นี่เขาบอกว่าเป็นการแผ่รังสีนะ
แล้วก็มีการทำสัญลักษณ์คำว่า

ยกมือสองข้างขึ้นแบร์มือออก
เสมือนการแผ่รังสีนี่แหละฮะ

จะต้องนั่งกำมือครับเพ่งกระแสจิต

เผาดวงจิตล้างบาปให้ลูกศิษย์ครับ

พอท่องไปเรื่อยบางคนร้องไห้ออกมา

เพื่อให้อาการนั้นสงบลง
นี่มือนี้มือนี้น้องน้ำแข็ง

ขับรถกระบะพาผู้ป่วยติดเตียง

หามผู้ป่วยลงมานอนหน้าของ

นั้นนายกุศลศรีอริยะเนี่ย

แผ่กระแสจิตใส่ผู้ป่วยนะครับ

แล้วก็ใช้มือเนี่ยตีที่หน้าผาก

แตะที่แขนที่ขาที่หน้าผาก
ของผู้ป่วยแล้วก็ท่องคำว่า

ริยะอริยะอริยะอริยะอริยะอริยะอริยะอริยะอริยะอริยะอริยะติปรยะโสติปิติรยะสังขารปุติปติงสังขารกะอัสรยะสติปิติรยะสุติรยะสังขารติปิตระยังสัง
คาถาแบบนี้เหรอคะ ครับ

นำน้ำอุ่นมาให้ผู้ป่วยติดเตียงดื่มครับ

มาทำพิธีขอเข้ามานะฮะที่ลูกกับภรรยาเคยล่วงเกินไป
จากนั้นก็ให้ญาติญาติช่วยกันอุ้มผู้ป่วยกลับขึ้นท้ายรถกระบะครับ
ทีมข่าวได้พูดคุยกับผู้ป่วยจนทราบว่า เขาป่วยเป็นรูมาตอย
ตั้งแต่ปีห้าศูนย์รูมาตอยมันป่วยยังไงฮะ
มันปวดตามกระดูกครับคุณผู้ชมครับ
คนนี้เขาปวดจนแขนขายกไม่ได้นะฮะ
แต่ก็รับประทานยาที่คุณหมอจากโรงพยาบาลให้มาตลอดนะครับ
พอรู้ข่าวว่านายกุศลศรีอริยะสามารถรักษาโรคต่างได้
จึงให้ครอบครัวพามารักษา

เขาอาการอาการทางกายดีขึ้นไหม
ทางกายไม่รู้แต่ทางใจดีไง

ทางใจดีไงมันจะรู้สึกว่ามีกำลังใจขึ้น
ได้มาหาคนที่เขาบอกว่าสามารถมีคาถามีบทสวด
แล้วรักษาไล่พิษออกจากร่างกายได้ไงน้ำแข็ง
คือตัวผู้ป่วยเองเขาก็รู้สึกว่าจิตใจเขาดีขึ้น
แบบเนี้ยเหรอ อ๋อ ผมเชื่อว่าแบบนั้น
คือบางทีมันก็อาจจะเป็นการรักษาทางใจ
ใช่ตามความเชื่อค่ะอย่างไรก็ตามนะครับ
เรื่องดังกล่าวนี้นะครับยังไม่สามารถพิสูจน์ได้นะครับ

ตอนนี้ผมว่าไม่ใช่แค่สำนักงานพระพุทธศาสนาแล้วนะ
สบส กระทรวงสาธารณสุขลองแอบแอบดูบ้างนะดูข่าวไทยรัฐบ้าง
หลังจากถูกหลายฝ่ายจับตาว่ามันเป็นการหลอกลวงหรือเปล่า
ซึ่งทีมข่าวสอบถามไปยังคุณอนุชานาคาสัย
รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านกำกับดูแล
สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติไง
เกี่ยวกับพฤติกรรมของนายกุศลศรีอริยะ

ท่านบอกว่าสำนักนายกก็หารือกับสำนักพุทธแล้ว
แต่ยังไม่พบว่ามีการนำคำสอนของพระพุทธศาสนาไปใช้
บิดเบือนคำสอนของพระพุทธเจ้า
แต่เป็นเพียงรัฐธิหนึ่งที่ตั้งขึ้นมาเท่านั้น
เจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถเข้าไปก้าวไก่หรือเอาผิดได้
แต่สำนักพุทธเนี่ยก็เฝ้าติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดขอบพระคุณครับ
แล้วก็หากมีการบิดเบือนสำนักพุทธบอกจะเอาผิดแน่นอน
ล่าสุดนะครับบอกว่าได้มีการตักเตือนไปที่
พระชาวโรธอานุภาวะเต จากจังหวัดขอนแก่น
แล้วก็พระวิทยาหรือที่อ้างตัวเป็นหลวงพ่อพระพุทธเจ้าน้อย
อยู่ที่โคราชนครราชศรีมาที่เดินทางไปร่วมกิจกรรมเมื่อวานนี้
จำได้ไหม จำได้เพราะว่าตอนแรกท่านบอกว่า
เดี๋ยวจะมีพระปรากฏสองรูปแล้วก็มีพระสองรูปมาจริง
แต่ว่าพระเนี่ยท่านก็บอกนะว่าท่านก็ไม่ได้เชื่อในกุศลศรีอริยะนี่
แต่เตือนไปแล้วเตือนไปแล้วพระทั้งสองรูปนั้นบอกว่า

ส่วนการอวดอ้างโอ้โหแม่มาบรรทัศน์สุดท้าย

การอวดอ้างการรักษาโรคเนี่ยก็เป็นหน่วยงานของทางสาธารณสุขนะครับ
สำนักพุทธใช้คำว่าเป็นรัฐธินะฮะคุณผู้ชมก็ใช้วิจารณญาณ